คุณผู้ชมไปดูรถกระบะคันนี้เขามีส่วนพ่วงที่เขาต่อไว้ด้านท้ายที่มีล้อเอาไว้บรรทุกของเนี่ย
แต่ว่าไอ้ตัวสลักที่มันเชื่อมกันระหว่างรถกระบะกับตัวพ่วงเนี่ยมันหลุดนะฮะ
ทำให้ตัวพ่วงที่เป็นล้อลากมันหลุดออกจากรถแต่ว่าพุ่งไปที่ถนนฝั่งตรงข้าม
รถสวนทางมาโดนกระแทกโดนชนกันไปนะฮะเหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสาม
คุณผู้ชมดูนะมันจะหลุดนะนี่นี่ไอ้ตัวนี้นะเขาก็ขับขับไปนะ
ตัวข้างหลังคล้ายแบบบรรทุกบรรทุกเรือเจ็ดสกีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
มันหลุดนะฮะก็วิ่งผ่านกล้องนี้ไปแล้วจังหวะที่เลยกล้องเนี่ยนะฮะมันก็หลุดแล้วก็กระแทกรถที่เขาขับสวนทางมา
นะฮะก็เลยชนกันบาดเจ็บกันมีกระบะแล้วก็มีเก่งด้วยนะฮะนี่นี่นี่มาค้างเต่อมาชนกันอยู่แบบนี้แหละครับ
นะฮะก็มีร่องรอยของสลัดมันขาดนะครับเนี่ยมันก็ไปชนกันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับที่บริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
ริมถนนเชิงเนินชากบกนะฮะมุ่งหน้าเข้าไปทางตำบลตะขันอำเภอบ้านค่ายที่มรยองนี่นี่เห็นไหมสลักมันขาดนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสามรายสองรายแรกอยู่ในรถกระบะคันที่ถูกไอตัวพ่วงเนี่ยมันหลุดไปชนนะฮะก็มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็แน่นหน้าอกจากการกระแทกด้วยนะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะก็มาจากรถเก่งคันเมื่อกี้ครับที่หน้ายุบชื่อว่าคุณวิรัตอายุสามสิบปี
อันนี้ชนหนักเลยบาดเจ็บนะฮะก็เขาบอกแบบนี้นะฮะคือเขาขับรถออกมาจากไฟแดงก็เห็นแล้วว่ามีกระบะและมีตัวพ่วงมาลากต่อท้ายกันมา

กลัวจะหลุดจังเลยมันสาดผิดปกติ
แฟนก็บอกว่าขับช้าแล้วกันชะลอหน่อยอันตราย
สักพักหนึ่งไม่ทันขาดคำมันหลุดออกมาคุณผู้ชม
กระแทกกระบะแล้วก็เลยไปเสียหลักชนเก่งอีกทีหนึ่ง
สุดท้ายในส่วนของกระบาดที่ทำตัวพ่วงหลุด

ตนเองบอกว่าอยากจะให้กลับมารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าตอนนี้มันเสียหายทั้งรถแล้วคนเองก็บาดเจ็บ
แต่ว่ากระบะที่เป็นคนลากมาเนี่ยกลับหนีไปนะฮะ

มาเบาเลยถ้ามาเรียบร้อยนะผมว่า

ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยครับคงรู้ว่าน่าจะเร็วอยู่
เห็นอีกทีนึงมันใช่ทีนึง
ไปโดนคันดำแล้วคันดำก็มาโดนผมเลย ตำรวจฝากบอกนะของใคร
มามาเถอะครับรับผิดชอบหน่อยนะ
ก็ตอนนี้กำลังไล่ตามกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวตามตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็อุทาหรณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ถ้าเราขับรถตามรถที่ลากแบบนี้ก็ต้องพึงระวังไว้ด้วย
ว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะมันอาจจะหลุดแล้วก็รวมถึงคนที่ลากไปแบบนี้ด้วยนะคะ
ก็หลุดแล้วก็เกิดอันตรายแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอความรับผิดชอบอยู่นะคะ